ผมตั้งคำถามไปเมื่อกี้ถ้าใครดูไม่ทันนะ
เดี๋ยวจะให้ดูแล้วเล่าไปพร้อมกัน
ใครยังงวงเงียงวงเงียสลึมสลือส
เบิกตากว้างช่วยกันดูช่วยกันวิเคราะห์ใช่ไหมพี่เบิร์ต

ช่วยกันบอกหน่อยซิว่ามันหลุดมือหรือมันตั้งใจนะ
อ่านี่ผมแชร์เฟซบุ๊กดูไปพร้อมกันเลย
ตำรวจที่เชียงใหม่เขากำลังจะตั้งด่านครับคุณผู้ชมครับ
นี่ฮะ มาแล้วรถคันนี้มาแล้ว

ปรากฏว่ามันต้องแบ่งช่องจราจรใช่ไหม

กรวย
แล้วเสียงกึงตึงเนี่ย
คือรถคันหลังชนท้ายรถพี่เขา

เอาละครับเป็นเรื่องสิครับคุณผู้ชม
เป็นเรื่องฮะ นี่ไง ฮะนี่ไงนี่ไงโอ้ นี่ ไง
เออรับผิดชอบได้ไหม

ดูเหมือนตำรวจนายนั้นจะตั้งใจโยนกรวย

เพื่อความเป็นธรรมต้องถามผู้บังคับบัญชาล่ะ

พันธบรวจโทสุประชัยจันทรานะครับ
รองผู้กำกับการกลุ่มงานจราจร

บอกว่าท่านรู้แล้วนะเหตุเกิดช่วงสายของวันจันทร์ใช่ไหมล่ะ
บนถนนเชียงใหม่แม่ริมขาออกเมืองนะครับ
หน้าสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตะบนช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
เป็นจุดที่ตำรวจจราจรตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว

จะมีการวางกลวยแบ่งช่องการตั้งด่านใช่ไหมล่ะนะครับ
คุณผู้ชมตอบมาเป็นทิศทางเดียวกันหมดเลยนะ
เดี๋ยวค่อยอ่านส่วนสาเหตุคือจะเป็นเหตุสุดวิสัย กรวยนั้นลื่นหลุดมือไป
หรือว่าเป็นการโยนท่านว่าไง ท่านบอกว่า ยังตอบไม่ได้
อ๋อเหรอ ท่านบอกยังตอบไม่ได้ ไม่รู้ ทำไมอะ
แต่ยอมรับว่าภาพที่แชร์ออกไปดูเหมือนเป็นการตั้งใจโยนกลวย
เวลาเจอแบบนี้ก็จะมีประโยคว่าเดี๋ยวตั้งคณะกรรมการสอบ
แล้วเราจะให้ กับทั้งสองฝ่ายกลัวตรงนี้ทุกทีเลย ความเป็นธรรม
เวลาพูดว่าให้ความเป็นธรรมกับน้องฝ่ายกลัวตรงนี้ทุกทีเลย
น่ะแล้วรถเขาเสียหายนะ ค่ะ

ท่านออกมาชี้แจงนะไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือทางตำรวจที่ ตั้งด่านนะครับ
มีใครก็ฝ่าฝืนหรือเปล่าเข้ามาจนกระทั่งต้องหยุดรถแบบนี้อะไรแบบนี้
ชี้แจงมานะครับเราเปิดพื้นที่นะครับ